มีคำแนะนำดีๆจากกระทรวงสาธารณสุข
เกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยมาฝากกันค่ะ

เรามาทำความเข้าใจเรื่องหน้ากากที่ประชาชนใส่ก่อนนะคะ

ไม่จำเป็นต้องพิถีพิถันในการเลือกทิ้ง
เพราะถือว่าไม่ใช่ขยะติดเชื้อค่ะ

แต่ก็เลือกถังขยะที่มีฝาปิดก็จะดีนะคะ

ป้องกันละอองต่างๆเข้ามาในหน้ากากได้ค่ะ
เป็นไปได้ควรใส่ตลอดเวลา

ประจำหมู่บ้าน หรือใครที่อยู่ในข่าย
ก็ระวังต้องกักกันตัวเอง สิบสี่ วัน
หน้ากากอนามัยอาจปนเปื้อนเชื้อโรค
จากน้ำมูก น้ำลาย เสมหะได้ค่ะ

และถอดหน้ากากอนามัยจากด้านหลัง

แล้วเก็บใส่ถุงขยะสองชั้นค่ะ
จากนั้นเราอาจทำลายเชื้อเบื้องต้น

ทิ้งรวมกับขยะทั่วไปได้ค่ะ

และคนในบ้านที่อาจติดเชื้อจากเราได้ค่ะ
ส่วนใครที่หาหน้ากากอนามัยไม่ได้

วิธีการใส่ก็ทำเช่นเดียวกับหน้ากากอนามัยเลยค่ะ
คือการล้างมือจากบริเวณสายคล้องหู

เราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ

การซักหน้ากากผ้านั้นก็ง่ายมากค่ะ

ชีวิตจะปลอดจากโควิด สิบเก้า ค่ะ